คุณผู้ชมคะเรามาช่วยกันส่งแรงใจให้ทีมค้นหา สิบสาม ชีวิตเนี่ยนะคะ
จากทีมค้นหาแล้วส่งแรงใจให้ สิบสาม ชีวิตเนี่ย
แล้วก็จากสัญญาณที่รองผู้ว่าให้สัมภาษณ์ค่ะ

ก็คือร่องลอยที่คาดว่าน้องสิบสามคน

ค่ะรวมทั้งบอกว่ามีเชือกลอยมาตามน้ำด้วย
เพราะว่าเชือกเขาบอกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่
เด็กทั้งสิบสามคนทำเป็นสัญลักษณ์
ลอยออกมาให้ข้างนอกได้รู้ว่า

แล้วก็มีเชือกที่เขาลักษณะเหมือนผูกเป็นเปรย

นี่แหละสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งชี้
เห็นบอกว่ามีบางสิ่งด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่
ถ้าเกิดว่าให้เราเล่าอาจจะไม่ละเอียด
ติดตามรายละเอียดล่าสุดนะคะได้จากคุณอรพันธ์แคลนทองคำค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากพื้นที่

ค่ะตอนนี้นะคะที่ฉันยังคงก่อติด
ภารกิจการค้นหาเด็กทั้งสิบสองคนนะคะ
รวมไปถึงโค้ชอีกหนึ่งคน
ที่ยังคงติดอยู่ภายในถ้ำนะคะ
ซึ่งเป็นถ้ำหลวงในเขตวรรณอุทยานถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
ต้องบอกว่านับตั้งแต่ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา

ก็นับเป็นเวลากว่าสี่สิบชั่วโมงแล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงดำเนินการค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ทางหน่วยซิลได้มีการปฏิบัติภารกิจกัน
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะคือประมาณหกโมงเช้า
ก็ได้มีการดำน้ำเข้าไป
ประมาณมีความลึกเจ็ดเมตรนะคะ

ซึ่งตอนนี้นะคะเชื่อว่าเด็กทั้งสิบสามคนรวมถึงโค้ชเนี่ยน่าจะยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งตอนนี้ภารกิจก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ทุกคนได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ขณะที่ทางครอบครัวผู้สูญหายนะคะ
ต่างก็มาเฝ้ารอแล้วก็มาติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด
โดยมารอบริเวณปากถ้ำกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะแล้วก็ภาวนาค่ะ
ว่าขอให้ทุกคนนั้นยังอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็สามารถออกมาได้ค่ะ
คุณอรพันธ์คะเห็นว่ามีเรื่องของสัญญาณเป็นสัญญาณชีพ
เป็นสัญญาณที่ทำให้เรามีความหวังมากขึ้นนะคะว่าจะเจอทั้งสิบสามคน

ใช่ค่ะคือตอนนี้ต้องบอกว่าความคืบหน้าล่าสุดมีแนวโน้มไปในทางที่ดีนะคะ
คือเจ้าหน้าที่มีรายงานบอกว่ามีการพบสัญญาณที่ว่านี้ก็เป็นร่องรอยค่ะ
เป็นร่องรอยรอยมือรอยเท้าของคนซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นของเด็กเด็กแล้วก็โค้ชเนี่ยแหละค่ะ
ที่พยายาม หาทางออกพยายามส่งสัญญาณบ่งบอกเจ้าหน้าที่
หรือว่าคนที่เขาเข้าไปตามหานะคะว่ายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังรอคอยขอความช่วยเหลืออยู่
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่มีการพบเป็นลักษณะของเชือกอะค่ะอ่า
เชือกเป็นผ้านะคะที่ลอยมากับกระแสน้ำ
ก็คาดว่าเป็นสัญญาณนะคะจากผู้ที่ติดอยู่ในถ้ำที่รอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยค่ะ
แต่ทีนี้การที่เจ้าหน้าที่จะจะเข้าไปช่วยข้างในเนี่ยค่ะ
ก็ต้องต้องบอกว่าภายในถ้ำค่อนข้างที่จะมีลักษณะสลับซับซ้อนนะคะ
รวมไปถึงมีน้ำอยู่บางจุดซึ่งบางจุดเนี่ยน้ำสูงถึงเจ็ดเมตรก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญดำเข้าไป
ก่อนที่จะไปโผล่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่ง
ซึ่งก็คาดว่าจุดนี้เองล่ะค่ะที่เด็กแล้วก็โค้ชเนี่ยจะไปรวมกันอยู่ขอความช่วยเหลือค่ะ ค่ะ
คุณอรพันธ์คะได้คุยกับผู้บังคับบัญชาหรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยซิลหรือว่ารองผู้ว่าในพื้นที่บ้างไหมคะ
ว่าเด็กทั้งสิบสามคนเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่
เพราะว่าหากเด็กเกิดอะไรเป็นอันตราย
ก็จะต้องมีสิ่งบอกเหตุที่มากับน้ำ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
ได้เข้าไปดำเนินการค้นหาแล้ว
ก็ยังไม่พบเด็กแต่ว่าไม่มีสิ่งบอกเหตุที่เป็นอันตราย
ก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่ทั้งสิบสามคนค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยซิลที่ลงพื้นที่ไปแบ่งเป็นสี่ชุด
ชุดนี้แบ่งการทำงานเป็นยังไงกันบ้างคะคุณอรพันธ์คะ

คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงเชิงลึก

แต่ว่าถ้าจากการสอบถามเนี่ยค่ะทราบมาว่า
ทั้งสี่ชุดก็จะมีการสลับผลัดเปลี่ยนกัน
เพื่อที่จะดำน้ำเข้าไปแล้วก็ไปค้นหา
ซึ่งชุดที่สองเมื่อถึงช่วงประมาณเที่ยงค่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นในการดำเนินการของชุดที่สามเนี่ยค่ะ
ก็มีการดำน้ำเข้าไปในจุดที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะคะ
คุณอรพันธ์คะตอนนี้คุณอรพันธ์อยู่ในพื้นที่

ในเรื่องของการค้นหาในเรื่องของการวางแผนปฏิบัติหน้าที่ต่าง
ตอนนี้ที่จุดนั้นน้ำที่มีอยู่แล้วเป็นอย่างไร
และฝนเป็นอย่างไรบ้างคะ

ต้องบอกว่าทีมข่าวไม่ได้เข้าไปภายในถ้ำ

เจ้าหน้าที่ได้มีการกั้นพื้นที่
แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงความอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด
เจ้าหน้าที่บอกว่าฝนที่ตกลงมาตอนนี้ค่ะ
ยังโชคดีนะคะที่ตกไม่ได้หนักมาก
แล้วก็ตอนนี้ก็คือหยุดไปแล้ว
หยุดได้เมื่อประมาณสิบห้านาทีที่ผ่านมา
ทำให้ระดับน้ำที่อยู่ภายในถ้ำเนี่ย
ไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นมากนักค่ะ
ก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นอุปสรรคให้เจ้าหน้าที่มาก
เข้ากับความมืดค่ะตอนนี้สิ่งที่น่ากังวลก็คือ
ยิ่งเวลาผ่านไปภายในถ้ำยิ่งมืดมิด
ก็จะเป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็จะลำบากมากขึ้นในการค้นหาค่ะ
คุณอรพันธ์คะขอถามคำถามสุดท้ายคือ
มีข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นข้อมูลที่
บอกว่ามีไปเจอหลุมยุบบนภูเขา
ที่สามารถจะโรยตัวเจ้าหน้าที่ลงไป

ใช่ค่ะเบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาเหมือนกันนะคะว่าจากการสำรวจของเจ้าหน้าที่
พบว่าบริเวณยอดเขาเนี่ยบริเวณสรรเขานะคะมีปล่อง
มีปล่องที่จะสามารถโรยตัวเข้าไปภายในถ้ำได้ซึ่งขณะนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะกำลังมีการวางแผนในการโรยตัวเจ้าหน้าที่ลงไปภายในถ้ำนี้
เพื่อที่จะเข้าไปสมทบกับทีมของหน่วยซิลอีกทีมหนึ่งนะคะ ค่ะเอาละค่ะ
คุณอรพันธ์ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวถามเท่านี้ก่อนถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า
หรือว่าต้องการชุดข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปที่คุณอรพันธ์นะคะ
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดที่รายงานมาจากถ้ำหลวง อำเภอเชียง จังหวัดเชียงราย
คุณผู้ชมเป็นข้อมูลชุดล่าสุด แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่นั่นนะคะ เอาล่ะ เมื่อสักครู่คุณอรพันธ์รายงานถึงเรื่องของลักษณะทางกายภาพของถ้ำหลวงแห่งนี้ที่มีลักษณะซับซ้อน
เป็นอุปสรรคแล้วก็ยากต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต่อไปนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับลักษณะทางกายภาพทางภูมิศาสตร์
ของถ้ำหลวงแห่งนี้นะคะต้อนรับคุณ อนุกูลสอนเอกนะคะ
เป็นนักภูมิศาสตร์เป็นนักวิจัยทางภูมิศาสตร์อิสระ
และเคยเดินทางเข้าไปในถ้ำแห่งนี้มาก่อนก็คือที่อยากจะพูดคุยกับคุณอนุกูล
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีภาพเกี่ยวกับเป็นแผนที่แชร์ในโลกโซเชียลเยอะเลย
เป็นลักษณะของแผนที่ทางภูมิศาสตร์ทีนี้ลักษณะที่ที่เราเห็นเนี่ย
มันอาจจะนึกออกยากสักนิดหนึ่งแล้วก็นึกไม่ออกว่า
ความยากความง่ายในการเข้าช่วยเหลือนี่มันเป็นอย่างไรนะคะ
เพราะฉะนั้นจะต้องขอข้อมูลจากคุณอนุกูลในวันนี้นะคะ
คุณอนิกูลอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะว่า
ความลักษณะทางภูมิศาสตร์เบื้องต้นของถ้ำทั้งหมดเลย
ความยาวเท่าไหร่ความลึกเท่าไหร่
และความยากความง่ายของการเข้าไปสำรวจเป็นยังไงครับ ค่ะ
ก็คือถ้ำหลวงนางนอนนะฮะ มีการสำรวจตั้งแต่ปีหนึ่ง
ทีมฝรั่งเศสสำรวจไว้ตอนที่เขามาทำโปรเจกต์ในไทยครั้งแรกสุด
แล้วก็ทีมที่สองที่เข้าสำรวจคือทีมของผม
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนทำงานวิจัยให้ทางสผ.
ก็คือเพื่อวางแผนพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
นะพอหลังจากนั้นมาก็จะมีทีมต่างประเทศตามข้อมูลของฝรั่งเศสมาสำรวจในทุกปี
ทุกปีบางทีก็สามปีกลับมาทีนึง
เพื่อขยายขอบเขตการสำรวจให้มันไปไกลขึ้น
ดูว่าถ้ำนี้จริงแล้วความยาวมันยาวเท่าไหร่
และถ้ำนี้ทั้งหมดความยาวเท่าไหร่แบ่งเป็นกี่ตอนกี่ท่อนยังไงบ้างคะ
ถ้ำนี้ความยาวโดยรวมที่สำรวจแล้วเสร็จนะครับปี สองพัน
ความยาวอยู่ที่ สิบ กิโลกับอีก สามร้อยสิบหก เมตร
กิโลกับสามร้อย สามร้อยสิบหกเมตร
อันนี้คือระยะทางแนวราบแล้วก็ความต่างความสูงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า เมตร

ส่วนลึกสุดของถ้ำ กับส่วนปากถ้ำมันมีความต่างระดับกัน แ ปดสิบ ห้า เมตร ค่ะ อื ม อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปเนี่ยก็ความสูงเนี่ย

จุดแรกเลยพอเข้าไปปุ๊บมันจะลงไปแบบนี้เลย

ใช่ครับก็คือเป็นจุดที่พอฝนตกหนักนะครับในช่วงหน้าฝนเนี่ย
น้ำที่ไหลจากส่วนในสุดของถ้ำ จะเดรนออกมาที่ปากถ้ำแล้วก็มุดหายลงใต้ดินไปบริเวณปากถ้ำ
เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ดูข่าวเนี่ยนะคะ
เพื่อเอาให้ชุดข้อมูลให้ทีมค้นหาที่เขาปฏิบัติหน้างาน
ปฏิบัติหน้าที่หน้างานได้นำไปใช้ประโยชน์เรามารู้พร้อมกันเรียนรู้พร้อมกันขออนุญาต
คือโพสต์แผนที่ลักษณะทางภูมิศาสตร์ถูกไหมคะ
ความลึกประมาณสักหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเมตร เฉพาะจุด
เขาเปิดให้ท่องเที่ยวเนี่ยเฉพาะหนึ่งกิโลเมตรนะ เฉพาะหนึ่งกิโล
เฉพาะ หนึ่ง กิโลเมตรทั้งหมดนะคะ ขออนุญาตนะคะ หนึ่ง กิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตร
ว่าตรงนี้เป็นอุทยานมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปไปท่องเที่ยว
คือระยะเวลาที่เปิดเนี่ยก็คือพฤศจิกายนถึงเมษายน ตอนนั้นไม่มีฝน
ตอนนั้นไม่มีฝนตก เป็นช่วงหน้าแล้งเป็นช่วง ฤดูแล้ง ใช่ค่ะ อนุญาตได้
ค่ะเอาล่ะอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือบริเวณนี้ที่คุณจะต้องคลานเข้าไประยะทางประมาณสัก

ใช่ครับถูกต้องครับส่วนนี้นะครับ ค่ะ
ในช่วงเดือนพฤศ ประมาณสิงหานะฮะกรกฎาคมนะครับ
เมื่อฝนลงมาแล้วนะฮะน้ำจะซึมลงใต้ดินแล้วก็มาออกที่ลำทานใต้ดิน
ซึ่งพื้นที่ส่วนนี้คือพื้นที่ที่โดนน้ำท่วม ซึ่งคุณจะไม่ส

น้องที่เข้าเข้าไปนี่คือทางเข้าถูกไหมคะ หนึ่งสองเนี่ยคือไม่ได้มีปัญหาถูกไหมคะ เป็นห้อง ใช่ครับ ถูกต้อง

สี่ ถ้าน้ำมานะฮะถ้าน้ำมา
ลักษณะนี้ก็คือน้ำมาเพราะว่าน้องที่เข้าไปเนี่ย

เราเราแทบไม่รู้เลยว่าตอนนี้ข้างนอกฝนตกหนัก
หรือว่าน้ำจะมาเมื่อไหร่เราจะรู้ตัวอีกที
ก็ต่อเมื่อน้ำมันขึ้นมา
แล้วก็ออกกลับมาไม่ได้แล้ว ถูกต้องครับ
ทีนี้จุดอื่นเอาแบบคร่าวตั้งแต่สี่
ถึงแปดแบบนี้จุดไหนที่ที่มันน่ากลัวหลังจากที่มีฝน
จุดด้านในเป็นจุดที่คนเข้าไปสุด
ก็คือเป็นผมเรียกว่าโถงดินเหนียว นะครับ ค่ะ
ค่ะ นะฮะความกว้างนะฮะประมาณนี้ อนุกูลวงกลมก็ได้ตรงไหน

ความกว้าง สี่สิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร
เพดานถ้ำสูงประมาณสักสิบถึงยี่สิบเมตร
ค่ะและตรงนี้ถ้าสมมุติมีฝนลงมา
มีปัญหาอะไรไหมคะ ช่วงช่วง

ซึ่งคุณสามารถหลบมาอยู่บนพื้นที่สูงได้
แสดงว่าน้องน้องสิบสามคนที่เข้าไปเนี่ยผ่านหนึ่งผ่านสองเข้าไปสาม
ตอนแรกเลยเนี่ยนะคะคาดว่าน้องไปอยู่จุดไหนก่อนคะ
ที่น้ำมิดไม่สามารถที่จะมาออกมาได้เนี่ย ช่วงแรก
ช่วงแรกที่ได้ข่าวมาว่ามีการถอดรองเท้าไว้
ผมเข้าใจว่าเป็นตำแหน่งที่สามที่น้องถอดรองเท้าไว้
ก่อนจะเข้าช่วงยากช่วงลำบาก ใช่ใช่ครับ

ทีมที่สำรวจตั้งแต่เมื่อวานคือผมพยายามหาคน confirm ข้อมูลว่า
สรุปแล้วจุดที่เขาเจอรองเท้าของเด็กอยู่ในตำแหน่งไหน
ซึ่งเอ่อมีคนแจ้งว่าอยู่ section ที่ สิบเก้า section ที่ ยี่สิบ
สิบเก้า ยี่สิบ ก็คือปกติแล้วแผนที่ถ้ำนะฮะ
ของถ้ำหลวงนางนอนทั้ง สิบ กิโลเนี่ยมันจะมีแผนที่อยู่ทั้งหมด ห้า แผ่น ค่ะ
ในแต่ละแผ่นจะมีการตัด section section ก็คือพื้นที่ที่ตัดเห็นภาพตัดขวาง
แล้วเขาจะลง number ไว้ อันนี้จะมีอยู่ประมาณแปด section
ซึ่งหมายความว่าเอ่อเพิ่ง confirm เมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้ว ว่า ค่ะว่า
จุดที่เด็กถอดรองเท้าไว้อยู่ที่ section ที่ สิบเก้าตรง ทางแยก นั่นแสดงว่า

นั่นแสดงว่าน้องเลยจุดนี้ที่เราพูดทั้งหมดไปอีก

เกิดว่าเปรียบเทียบกับความยาวถ้ำก็คือประมาณ สิบ กิโลเมตรเนี่ยเข้าไปประ

แล้วหลังจากสามกิโลเนี่ยมันจะมีจุดปลอดภัยที่ให้เขาเนี่ยยังสามารถอยู่แล้วก็รอดปลอดภัยได้ไหมคะ
หลังจากสามกิโลเนี่ยมันจะเป็นทางแยกนะฮะ
ถ้าแยกขวามันจะเข้าไปที่เขาเรียกมั้งซีรีส์
จะเป็นเซคชั่นที่เป็นโถงที่แคบแล้วก็น้ำจะไหลมา
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เรายังสำรวจไม่เสร็จ

แล้วก็ น้องๆเขาล่องลอยไปทางซ้ายมือ แล้วถ้าแยก ค่ะ
ซ้ายมือก็คือเดินตามโถงหลักเข้าไปเรื่อย
โถงจะกว้างประมาณสักห้าถึงหกเมตรถึงประมาณสิบเมตรนะฮะ
โถงที่กว้างกว่าก็จะประมาณอาจจะถึงประมาณสัก

จะไม่มีทางแยกแต่ว่ามันจะคดเคี้ยว
แสดงว่าที่เขาบอกว่าอยู่กันโถงใหญ่โถงใหญ่หน่วยซิลไปถึงโถงใหญ่

เป็นเป็นโถงหลักของถ้ำเลย

และทีนี้ห้องโถงตรงนี้แหละที่คาดว่าน้องเขาจะอยู่เนี่ยนะคะ

อันตรายไหมคือตอนนี้เขาผ่านช่วงไซฟอนไปแล้ว
ไซฟอนก็คือจุดที่ทีมซิล ดำน้ำลอดเข้าไป
แล้วก็มันมีอยู่สองช่วงซึ่งน่าจะเป็นจุดที่รับน้ำ

อาจจะระบายตรงนี้ไม่ทันมีการท่วม

ทรายที่ถูกหอบมามันก็จะมาอุดตันบริเวณพื้นที่นั้น
ทำให้การเข้ายากมากเพราะว่าช่องมันจะเตี้ยแล้วก็แคบมาก
มันต้องเจาะเข้าไปต้องเจาะจะต้องขุดโกยเอาทรายออก

และทีนี้ลักษณะทางกายภาพของจุดตรงนั้น
พื้นมันถึงเท่าไหร่น้ำจะท่วมได้อีกเท่าไหร่
แล้วเขาจะเหลือพื้นที่จนถึงเพดานอีกเท่าไหร่คะ?
ใช่ครับเพราะว่าตัวระดับน้ำมันมิดเลยนะครับ
เขาจะต้องลอดขุดแล้วก็ลอดลงไปลอดผ่านเข้าไป
เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่น้ำยังไม่มา
ฝรั่งที่ช่วยเราในการค้นหาที่ถ้ำนางนอน
อันนั้นเป็นนักสำรวจถ้ำที่รู้จักเส้นทางในถ้ำนี้ดีที่สุด
เพราะว่าเขาเป็นคนสำรวจอัปเดตล่าสุดปี สองพันสิบ
ทุกเส้นทางที่เขาเข้านะฮะคือเส้นทางที่เขาสำรวจต่อจากทีมสำรวจอื่นๆ อ่า
ทีนี้คุณอนุกูลอาจจะได้ฟังข้อมูล
ทั้งได้มีการอัปเดตข้อมูลจากทีมช่วยเหลือแล้วนะคะ
ในความคิดของคุณอนุกูลแล้ว
ตอนนี้จุดที่คาดว่าเด็กเนี่ยน่าจะอยู่ง่ายหรือยากในการช่วยเหลือคะ
ตอนนี้ผมคิดว่าเด็กอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
ความเสี่ยงเริ่มน้อยลงเพราะว่าเขาเข้าไปลึกขึ้น
เข้าไปลึกขึ้นเส้นทางมันจะค่อยสูงขึ้น
โอกาสที่น้ำท่วมถ้ำมันจะมีน้อยลง
แต่ปัญหาคือถ้าระดับน้ำมันไม่ลดยังไม่ลดแล้วมีการขึ้นเรื่อย
อันนั้นคือปัญหาใหญ่ ในการออกมา อ๋อค่ะ
แล้วที่บอกว่าห้องโถงใหญ่เนี่ยคือ
เราเคยเข้าไปได้นานที่สุดโดยที่ไม่มีอุปกรณ์
ในการอำนวยความสะดวกเรื่องของการหายใจออกซิเจนบริสุทธิ์อย่างนี้ค่ะ
ไปอยู่เนี่ยอยู่ได้นานที่สุดประมาณกี่วันคะ?
อากาศค่อนข้างดี มีอากาศหายใจ
โถงมีความใหญ่เพียงพอแล้วก็โถงมันมีความยาว
เพราะฉะนั้นในเรื่องของอากาศเสียหรืออากาศไม่พอเนี่ย
ส่วนนั้นเราเราตัดไปได้เลยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้เวลาน่าจะเกินสองวันแล้ว

อ่าเขาน่าจะมีอาการอ่อนเพลีย
แต่เราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาอาหารเขาพกติดตัวไปหรือเปล่า
แต่เรารู้แน่ว่าหลักฐานที่ปรากฏที่เขาเห็น
ที่ทีมซิลเห็นก็คืออาจจะมีเชือกที่เขาพกไป

เอาไว้ดึงเซฟลากกันหรือว่าร่องรอยมือที่
เวลาเดินเอามือรูป ผนังถ้ำซึ่งมัน ปรากฏร่องรอยนิ้วมืออืมไปเรื่อยๆ นะคะ

ยังมีสัญญาณชีพที่ บ่งชี้ว่า เขาเนี่ยยัง รอดชีวิตอยู่ยังมี ชีวิตอยู่ ยังใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยมีรายงานบอกว่ามีหลุมยุบ หลุมยุบด้าน บนเนี่ย เอ่อ อ่าจากด้านบนครับ
ตอนที่คุณอนุกูลเคยไปสำรวจเนี่ยเคยเจอไอ้สิ่งเหล่านี้ไหมคะ?
แต่ไม่มีฮะเราไม่เคยเจอ เราไม่เคยเจอ
Shortcut ที่ลงจากด้านบนแล้วลงไปถึงข้างล่าง

แต่ถ้าเกิดว่ามันมีจริงตามที่ข้อมูลรายงานมา

ใช่ครับก็คือจริงแล้วถามว่าหายากไหม

เรามีแผนที่ที่เป็นแผนที่ถ้ำทั้งหมดนะครับ
ครับแล้วเราก็จะสามารถรู้ได้ว่า
เหนือโถงถ้ำบริเวณนั้นนะฮะ
มีช่องทางไหนที่พอจะลงไปได้บ้าง
นั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้น
โดยสรุปแล้วถ้ำนี้เข้าและออกทางเดียว
แล้วก็เรื่องของหลุมหาก่อน

โถงที่ห้องโถงใหญ่ที่คุณอนุกูลบอกว่า
มันมีลักษณะคือใหญ่อากาศน่าจะเพียงพอ
ที่จะให้น้อง๑๓คนได้สูดแล้วก็หายใจ
เพื่อประทังชีวิตเพื่อมีชีวิตรอดออกมาได้

ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ คุณอนุกูลสอนเอก
เป็นนักวิจัยทางภูมิศาสตร์อิสระ
แล้วเคยไปสำรวจถ้ำแห่งนี้
คุณอนุกูลส่งกำลังใจให้ทีมกู้ภัยสักนิดนึงไหมคะ
จริงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะที่ช่วยเหลือคนทั้งสิบสามคน
ผมคิดว่าไม่นานนี้คงได้รับข่าวดี
เอาละค่ะขอบคุณคุณอนุกูลด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับผมขอบคุณ